วันนี้ทางผู้ชุมนุมคณะราษฎร หกสาม เนี่ยนะคะ ก็ขีดเส้นตายให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายในสามวันก่อนจะยุติชุมนุมไปเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
การชุมนุมของคณะราษฎร สองห้าหกสาม ที่นัดหมายกันทางเพจ ให้ไปรวมตัวกันที่สถานีรถไฟฟ้าทุกสถานีเมื่อช่วงเย็น
แล้วก็มารวมตัวกันที่จุดใหญ่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะคะ จากนั้นผู้ชุมนุมเขาเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล
เพื่อนำหนังสือลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ไปให้พลเอกประยุจันโอชาลงนามค่ะ
และยังขีดเส้นตายให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกภายในสามวัน
พร้อมขอให้ยุติการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมที่ถูกจับ
โดยมีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นตัวแทนมารับข้อเรียกร้อง
แกนนำยืนยันค่ะว่าถ้าหากถึงเวลาที่กำหนดจะกลับมาชุมนุมกันอีกครั้งค่ะ
การเดินขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้นะคะก็มีเหตุกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย
ปรากฏว่ามีผู้ชุมนุมอีกกลุ่มที่มีความเห็นแตกต่างกันเนี่ยนะคะ
นำแผงเหล็กมากั้นเอาไว้และชูป้ายเชิดชูสถาบันแล้วก็เกิดการชุลมุนกันขึ้น
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าห้ามปรามและมีการเจรจากันจนยอมเปิดทางแล้วก็เดินเท้าต่อค่ะ
อีกหนึ่งจุดวันนี้ที่มีเหตุกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นก็คือภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยนะคะ
เมื่อกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันและกลุ่มแนวร่วมรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
เดินทางมาที่ลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อจะรวมตัวตามที่มีการประกาศนัดหมายกันไว้ค่ะ
แต่ทั้งกลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบันรวมตัวปราศัยอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็มีการตะโกนโห่ร้อง
ขับไล่กลุ่มนักเรียนมัธยมนักศึกษาที่มายืนรอเข้าพื้นที่ จนกระทั่งกลุ่มนี้ถอยไปรวมตัวกันที่หน้าอาคารสำนักงานอธิการบดีห่างไปประมาณร้อยเมตร
ตามที่ตำรวจและปปภรปภของมหาวิทยาลัยขอความร่วมมือจะได้ไม่เกิดเหตุปะทะกันนะคะ
แล้วก็มีการพูดปราศัยแสดงความยินดีกับกลุ่มแนวร่วมคนอื่นที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ
แล้วจู่ๆก็มีกลุ่มมวลชนของฝั่งภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันที่ถือพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรเก้า
ซึ่งพอฝั่งกลุ่มนักศึกษาประกาศว่าจะไม่ย้ายออก เพราะว่าที่นี่คือสถานศึกษาของพวกเขา
เครือข่ายปกป้องสถาบันก็ฝ่าวงล้อมตำรวจสนหัวหมาก ก็เข้ามาปะทะกันจนเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวาย
แล้วก็มีได้รับบาดเจ็บไปทั้งสองฝ่ายจากเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ